ช่วงนี้เรามาติดตามอาการป่วยของคุณหญิงแมงมุมกันบ้างดีกว่านะคะ
หรือว่าโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นโรคประจำตัวที่คุณหญิงเขาเป็นมานานเกือบยี่สิบปีแล้ว
ทำให้ตอนนี้เนี่ยร่างกายค่อนข้างจะซุดโทรมเดินเหินตัวด้วยตัวเองเนี่ยแทบจะไม่ได้เลยนะคะ
แต่ทุกที่นะคะคุณผู้ชมที่คุณหญิงแมงมุมไป
ก็คือพาไปด้วยตลอดดูแลอยู่ไม่ห่างนะคะ
ทำเอาหลายคนถึงกับทราบซึ้งนะกับความรักของทั้งคู่ที่มันมีให้กันแบบมากขึ้นมากขึ้นในทุกวันนะคะ
เราได้เจอกับคุณชายอดำซึ่งเป็นทีมผู้สร้างซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็เป็นน้องชายของคุณหญิงแมงมุมด้วย
คุณชายอดำเนี่ยได้เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้อัปเดตอาการของพี่สาวให้ได้ทราบกันด้วยนะคะ
ซึ่งแม้ว่าการรักษายังคงต้องเฝ้าระวังทุกอย่างแต่ก็มีข่าวดีเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้อาการโดยรวมของคุณหญิงดีขึ้นแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็อาการก็ดีขึ้นนะครับคำว่าดีขึ้นในที่คือเมื่อไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวเมื่อไหร่อาการดีขึ้นเมื่อนั้นนะฮะ
แต่พอกลับมากรุงเทพก็ ก็จะมีอาการปวดหัวบ้างปวดตัวบ้างแล้วก็ ก็ก็มีอาการป่วยจากภาวะแทรกซ้อนของค่าไตแล้วตอนนี้ก็มีการฟอกไตฟอกอะไรอยู่ด้วยแล้วก็มีอาการของของของของตาที่ที่ที่ไม่ค่อยมองเห็น
วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ก็ให้ยายายาฆ่าเชื้อเพิ่มเติมด้วยก็หลังจากกลับจากเชียงใหม่มาก็ การฟอกไตกับอะไรพวกนี้ก็ ก็เลยทำให้ ไม่ค่อยได้เห็นในสื่อในอะไรแต่โดยรวมแล้วก็ มีกำลังใจที่ดี
คุณผู้ชมต้องบอกว่ากำลังใจนี่สำคัญที่สุดนะยาอะไรก็ตามอะมันสู้กำลังใจไม่ได้จริงๆนะแล้วคุณหญิงแมงมุมก็มีกำลังใจที่ดีด้วยทั้งจากครอบครัวเองทั้งจากสามีด้วย ใช่ค่ะดูเห็นแบบนี้แล้วก็คนรักกันเนาะนี่แหละยามทุกข์จะยามป่วยนี่แหละก็ได้ฝากผีฝากไข้กันคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเนาะ อืมค่ะคุณผู้ชมอะนอกจากนี้คุณชายอดัมก็ยังได้พูดถึงประเด็นดราม่าที่หลายคนพูดถึงก่อนหน้านี้ที่มีคนตั้งคำถามว่าทำไมทำไมคนไทยถึงไม่ดูละครไทย
ซึ่งในมุมของคุณชายอดัมเนี่ยเขามองว่าปัญหานี้นะทั้งผู้สร้างสรรค์และคุณผู้ชมเองต้องร่วมด้วยช่วยกันในการแก้ไขปัญหาค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วมันเป็นการช่วยๆกันในทุกๆฝ่าย ผมใช้คำนี้นะ ช่วยกันทุกฝ่าย คนดูผู้สร้างผู้ผลิต มันไม่ใช่หนึ่งคำตอบแก้ทุกปัญหา แต่มันคือจิ๊กซอว์ของหลายๆตัวต่อกันเป็นภาพใหญ่ที่ภาพที่จะแข็งแรงขึ้น การได้ภาพสมบูรณ์นั้นต้องมีจิ๊กซอว์ครบทุกตัว
คุณผู้ชมค่ะ